ถ้ายังจับตัวไม่ได้ต่อไปซักผ้าซักชั้นใน
ตากเอาไว้ในห้องในร่มงั้นเหรอ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคือมีคนเนี่ยเข้ามาขโมยชั้นในของลูกสาวบ้านนี้
แล้วหลายรอบแล้วอะติดกล้องเลยค่ะได้หลักฐานด้วยค่ะ
โห เนี่ยเป็นหลักฐานเห็นชัดเลยอะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะคือผู้ชายคนนี้เสื้อขาวๆเมื่อกี้อะค่ะ
เขามาจากข้างบ้านแล้วก็มีการปีนราวปีนระเบียงอะระเบียงหน้าบ้าน
เพื่อไปหยิบเอากางเกงในที่ตากไว้เนี่ยดูสิ
หลังจากนั้นเนี่ยก็วิ่งหนีไปมีการมาเฉง้อชะแง้มองเนี่ยนะคะ
เป็นชาวตำบลท่าตูมที่อำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ

เนี่ยลูกสาวผมเอาเสื้อผ้าเอาชั้นในมาตากไว้แล้วก็โดนขโมย
ซึ่งลูกผมมาโทรมาบอกผมนะบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านดึกนะพ่อ
แต่ว่าซักผ้าตากเอาไว้แล้วตรงหน้าบ้าน
ปรากฏว่าพอลูกกลับมาถึงที่บ้านจะมาเก็บพวกเสื้อผ้าที่ตากไว้
เอาอีกแล้วชุดชั้นในหายไปอีกแล้ว
มาไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะเห็นเลยเป็นหลักฐานชัดแบบนี้นะคะ
แล้วรอบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่ผ่านมานะชั้นในของลูกสาวนะหายไปบ่อยมาก
แล้วก็หายมาหลายเดือนแล้วค่ะจนลูกก็บอกไม่ไหวแล้วพ่อเดี๋ยวหนูไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดให้มันรู้ซะเลย
ถ้ามันยังจะมาเอาอีกอย่างน้อยก็จะได้หลักฐาน
แต่ตอนที่ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดอะนะ มันก็มาขโมยนะ มีขโมยมาขโมยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ภาพอืม
อาจจะเป็นเพราะว่ามาอีกด้านหนึ่งหรือเปล่าจับภาพเอาไว้ไม่ได้
จนมารอบล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยดูไปพร้อมกันเนี่ยนะคะ
คือเธอตั้งใจว่ามาตากเอาไว้แถวหน้ากล้องเลย
เอาละวะถ้าเกิดว่ามาอีกรอบนี้เนี่ยต้องจับภาพให้ได้
ดอมคะคนแถวบ้านแล้วพ่อแม่เขาเนี่ยนะมาขอโทษบ้านนี้เลย
ขอโทษที่ว่าลูกชายไปทำความเดือดร้อนให้
แต่ตัวลูกชายเองไม่ยอมรับ
ฝั่งผู้เสียหายเขาก็เลยบอกว่าจริงก็อยากให้ครอบครัวนั้นเขาดูแลลูกให้ดีนะ
ถ้าเกิดว่าลูกเขามีอาการป่วยยังไงก็แล้วแต่

เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวผมก็อยู่แบบหวาดภาวะ
กลัวเลิกงานดึกดื่นมันไม่รู้จะซักผ้าตอนไหนถูกไหม
ก็ต้องตากตอนกลางคืนแล้วพอกลับมาปั๊บอะ
ชั้นในหายชั้นในหายอย่างนี้ไม่ไหวค่ะ
เอาจริงชุดชั้นในผู้หญิงราคามันก็ไม่ได้ถูกค่ะ
รวมแล้วนี่โดนไปหลายพันแล้วนะที่มาขโมยขโมยไปเนี่ย
แต่ไอ้ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ได้มีหลักฐานยืนยัน
ว่าคนคนเดียวกันหรือเปล่าที่ก่อเหตุนะคะ